คราวนี้มาอีกแล้วค่ะอารวาสอีกแล้วไม่ใช่กระสือนะ
แต่เป็นป้ารักแร้เหนียวคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
ที่ผมทองแล้วก็ชอบเอาเงินทอนมาเหน็บไว้ที่รักแร้
คราวนี้ค่ะไปไปก่อเหตุเนี่ยที่ร้านมินิมาร์ทแถวพื้นที่สมุทรปราการนี่
นี่ก็เหมือนกันเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมใส่แมส
แล้วก็ผมทองแบบนี้ค่ะแต่ว่าคราวนี้นะเขามีกลอุบายให้มันเนียนขึ้น
ตอนแรกเนี่ยป้าแกทำแบบนี้เอาแบงค์ย่อยมาจ่ายเงินค่าสินค้า
แต่ว่าให้แบงค์ย่อยไม่ครบไงแล้วพนักงานถามไงเออขอโทษนะคะอันนี้ยังไม่ครบค่ะ
ทีนี้เธอก็จะทำทีเป็นค้นหาค้นหาพวกเศษเหรียญมาจ่ายเพิ่ม
แต่ก็ค่อยหยิบเหรียญมาก็ยังไม่ครบอยู่ดี
คราวนี้ ป้าแกหยิบ แบงค์พันธุ์ออกมาจ่ายแล้วพนักงานก็จะรับแบงค์พันธุ์ไปเก็บใช่ไหม
แล้วก็จะนับเงินทอนส่วนป้าก็เก็บของที่ซื้อ
พอพนักงานส่งเงินทอนให้กับป้ารักแร้เหนียวเนี่ยป้าก็จะรีบหยิบแบงค์ห้าร้อยเนี่ยซุกไว้
ที่รักแร้แล้วก็ใช้วิธีการเดิมเลยค่ะคือ เอาดูสิน้อง
เนี่ยได้เงินทอนไม่ครบแต่คราวนี้พนักงานเขารู้ทันค่ะ
เขาชี้มือไปเลยจะจิ้มโดนรักแร้ป้าอยู่แล้วอะ
ป้าก็เลยรีบเก็บเงินทอนกลับแล้วก็ปล่อยแบงค์ห้าร้อยที่ซุกที่รักแร้
หล่นพื้นแล้วก็เหมือนกับก้มลงไปเก็บ
เหมือนเป็นการแก้เกี้ยวอะค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็อะ
เดินออกจากร้านไป ทีนี้ทางเพจข่าวสารเมืองปราการ วี สอง เนี่ย
เอาคลิปนี้มาโพสต์บอกว่าป้าถึงกับเวอเขิน
ออกจากร้านแทบไม่ทันป้าบอกว่าขาดห้าร้อยไง
พนักงานรู้ทันก็ชี้ว่าอ้าวก็อีกห้าร้อยอยู่ที่รักแร้ป้าไงครับ
แล้วที่เห็นได้ชัดเลยนะแม้ว่าตอนนี้ตำรวจจะตามจับไม่ได้อะ
แต่พอข่าวออกบ่อยเนี่ยเราเสนอข่าวบ่อยเนี่ย
รู้สึกว่าป้าจะทำงานยากขึ้นแล้วนะเพราะว่าจะใช้วิธีการนี้กับใคร
ก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อแล้วนะคะ ครับ